ยิงกันในบ่อนพระรามสามคุณผู้ชมมีคลิปเสียงคลิปหนึ่ง
แล้วมีผู้ชายเขาพูดในคลิปเขาบอกว่า
สาเหตุที่นายถาวรไปก่อเหตุยิงเพราะว่าเล่นไพ่เสียไปสิบห้า

ล้านแล้วถูกคนในบ่อนเหมือนยิ้มเยาะ
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้นมา
ส่วนในบอยเนี่ยถูกนำตัวไปทำแผนเขาบอกว่า
เขาก่อเหตุยิงนายถาวรเพราะต้องการจะป้องกันตัว
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนเพียงแค่ว่า
แวะไปเล่นการพนันเท่านั้นแล้วไปเจอ เหตุการณ์พอดี อ๋อ
นะฮะเมื่อวานนี้ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆคุมตัวนายพิพิธศรีสุวรรณ
หรือว่าในบอยบ้านครัวนะฮะเป็นผู้ต้องหายิงนายถาวรศรีสด
จนเสียชีวิตในบ่อนพระรามสามหรือว่าบ่อนเฮียตี้
ย่านพระรามสามในซอยหกสิบหกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บอยยืนยันทำไปเนี่ยเพราะว่าผมต้องการป้องกันตัวแหละ
เพราะตอนนั้นถาวรเนี่ยยกปืนขึ้นมาแล้วจะยิงเขาด้วยนะ
แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดบอลนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนตั้งแต่จุดที่เขาจอดรถ
ในบอยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหยิบขนมใต้เบาะรถ
เอาไปให้หลานแถวนั้นแล้วก็จะแวะเข้าไปในบ่อนเล่นการพนันซะก่อนก่อนจะกลับ
นะฮะจากนั้นก็พาตำรวจเดินทะลุไปในซอยเล็กเล็ก
ซอกตึกนะฮะแล้วก็ไปที่บ่อนนะตรงประตูหลักทางเข้าข้างตึก
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวตามเข้าไป
เขาก็หายกันไปเข้าไปทำแผนกันสักสิบนาทีได้ออกมานะฮะ
จุดนี้ในบอยอ้างว่าเข้าไปก็เห็นแล้วว่าสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
กับอีกสองคนผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ตัวเขาเข้าไปเห็นว่านายถาวรกำลังคุ้มครั่งอยู่ก็เลยพยายามโน้มน้าว
ถาวรใจเย็นใจเย็นค่อยคุยกันวางปืนก่อนแต่
ถาวรเอาปืนจ่อกระหมับตัวเองเหมือนจะยิงตัวตาย นะแล้วก็ถาวรเนี่ย อ่าฮะ
เข้าไปในห้องน้ำค่ะนะฮะเขาก็เลยอาศัยจังหวะนั้น
วิ่งออกมาก่อนตั้งสติแล้วก็หยิบปืนที่อยู่ใต้เบาะรถ
แล้วเดินเข้าไปกลับไปที่บ่อน ตอนนี้นายบอยอ้างว่านะฮะ
ไม่มีคนอื่นเหลือในบ่อนแล้วนะพอเขาเดินเข้าไปในห้องน้ำ
เห็นนายถาวรเดินออกมาพอดีก็เลยพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อม
แต่ตอนนี้ในบอยมีปืนแล้วนะฮะในบอยพยายามบอกถาวรว่า
ใจเย็นใจเย็นแต่นายถาวรกลับยกปืนเจาะมาที่เขา
ทำท่าเหมือนจะยิงเขาก็เลยตัดสินใจยิงสวนกลับไปที่นายถาวร
เพื่อเป็นการป้องกันตัวแล้วตัวในบอยเองก็ออกมาอยู่ข้างนอก
สักพักหนึ่งเหน็บปืนเอาไว้ที่เอวเอาเสื้อปิดไว้
แล้วก็กลับไปทางเดิมแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ

ป้องกันตัวผมเองครับเพราะเขาเล็งปืนมาที่ผม
แต่เห็นว่าตอนแรกเขาพยายามจะระงับเหตุใช่ไหมแล้วเขาเข้าไปในห้องน้ำก่อนก่อนออกมาเหรอ ครับเขาออกมาอีกทีจากห้องน้ำเนี่ยก็ปืนจ่อหัว
อ๋อแล้วพอเขาจ่อหัวตัวเองพี่ก็หยิบปืนมายิงเลย ไม่มีใครร้องขอครับ

เพราะเป็นการป้องกันตัวแต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ฟังต่อไปนี้
มันขัดแย้งกับสิ่งที่ในบอยให้การทั้งหมด
มันมีคลิปเสียงของผู้ชายคนหนึ่งมีการโทรศัพท์กัน
คนที่โทรไปเล่าให้กับคนที่ปลายสายฟังเนี่ยบอกว่า
นายถาวรเนี่ยเล่นไพ่ในบ่อนเสียไปสิบห้าล้าน

แล้วถูกคนในบ่อนเหมือนเป็นลูกสาวคนแจกไพ่อะไรสักอย่างยิ้มเยาะ
ยิ้มเยอะเย้ยก็เลยโมโหก็เลยก่อเหตุยิงคนในบ่อนขึ้นมานะฮะ
รวมถึงอ้างว่าจริงแล้วคนที่ยิงนายถาวรคือ
พ่อบ้านของบ่อนไม่ใช่นายบอย
ซึ่งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่นายบอยพูด
วจยิงไอ้พวกพ่อบ้านในนั้นก็เลยยิงมันไง ไอ้ตกลงไม่มีใครหนีออกมาได้คนจีน
ไม่เกี่ยว ก็คือตัวไอ้ถาวรก็โดนโดนไอ้พวกพ่อบ้านในนั้นยิงนั่นแหละ
ตายสี่คนทั้งหมดเออบางทีบางคนมันชอบเยอะเย้ยอยู่แล้ว
แปดเจอเก้าอย่างเงี้ย อืมอะเดี๋ยวคลิปเสียงนี้ที่มาที่ไป
อย่างไรคนพูดมีน้ำหนักมากแค่ไหนตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ในการ
พิสูจน์ต่อไป เพราะว่าก็เป็นข้อมูลที่ที่น่าสนใจว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ
จริงก็ได้ นะซึ่งสำหรับตัวในบอยเองตำรวจคุมตัวไปฝากขังแล้ว อ๋อ
ที่สารอาญากรุงเทพใต้พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ตำรวจเองก็ยังคงจะต้องสอบสวนต่อ
เพราะว่าสงสัยว่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่ารวมถึงผู้ที่นำอุปกรณ์พนันเนี่ย
ซุกซ่อนด้วย ที่สำคัญวงจรปิดครับเจอกล้องแล้วก็ต้องมีภาพถูกไหม
แต่ไม่เป็นไรพบตรบอกว่าให้เวลาพบชนทำงานหนึ่งสัปดาห์
สัปดาห์ใช่ไหม ใช่ไหมหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสามวันนะคะ สามวัน สามวัน
นั่นแหละเดี๋ยวรอดูนะคะ นะฮะอาจจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้นะฮะ